ค่ะ คุณ แต่เธอคนนี้ค่ะสำหรับความสวยของพี่ชามไอวรินเนี่ยเวลาผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะวันก่อนไปเจอกันในงานนางงามนะ สวยสะพรั่งก็อยากจะรู้ว่าสวยขนาดนี้แต่แต่เรื่องหัวใจที่แต่งงานกันไปแล้วสามปีเนี่ยมันดีอยู่หรือเปล่านะคะเธอบอกเลยค่ะตามข่าวลือตอนนี้มันมีข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาเยอะบอกว่าชีวิต อะ

หย่าไหมคะพี่ ถึงขั้นใช้คำว่าเลิกไหมห่าง
แชมขอเวลาพี่สักแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
มันมีข่าวว่าลงไม้ลงมือกันด้วยมันรุนแรงเลย เห็นว่าเราแบบนุ่งขาวห่มขาว ไม่มีค่ะไม่มี

ทำบุญบ่อยหลายคนก็เลยโยง ไปอยู่แล้วไป

ไม่มีค่ะ คือเป็นเรื่องของเราสองคนล้วนๆเลย ค่ะใช่ค่ะ มัน

ก็ทำทำดีที่สุดแล้วค่ะ

จากการตอบคำถามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ชามด้วยแล้วกันค่ะ